เลยค่ะถ้าใครที่กำลังรออยู่ว่าเอ๊ะเมื่อกี้ไม่ได้อะไรเลยอืม
ดิฉันมีให้แล้วค่ะไปที่แรกเลยวัดโคกเพราะนะคะ
อยู่ที่ตำบลโคกเพราะอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
ที่นี่ชาวบ้านเขาเดินทางไปกราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองกัน
อยู่ใต้ต้นไสในวัดก็ไปขอโชคขอลาบนะคะ
แล้วก็ที่ผ่านมาเขาบอกว่ามีคนมาขอพรแล้วก็ได้รับโชคไปหลายครั้งแล้ว
หลังรับโชคก็จะต้องมาแก้บนก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งมีชุดไทย
อยู่เยอะเลยคุณผู้ชมไปถึงจะเห็นเลยค่ะพอกราบไหว้เสร็จเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็จะนำแป้งไปโรยที่ต้นตะเคียน ถูถูทาทาถัดถัดโอ้
จะเอานิ้วเดียวถูสองนิ้วถูถูทั้งฝ่ามือก็ทำกันมาหมดแล้วค่ะ
หาเลขเด็ดตามความเชื่อนะคะครับบางคนก็เอากล้องมือถือถ่ายรูป
บางคนก็ส่องด้วยตาบางคนเอาแว่นขยายมาก็มีมองไม่เห็น
มองไม่เห็นมองไม่เห็นทีนี้ระหว่างนั้นมีผู้หญิงคนนึงชื่อนางเอียง
เป็นผู้มีความบกพร่องทางหูก็คือหูหนวกแล้วก็เป็นใบ้ ครับ
ชาวบ้านก็เชื่อว่าผู้หญิงคนนี้เขามีสัมผัสพิเศษกับเจ้าแม่ตะเคียน
เพราะว่านางเอียงเนี่ยนะคะเคยมาขอพรอุ้ยเขาทำอะไรอะ
เขาทำนิ้วให้ ดูอะมองทันไหมล่ะ เขาทำ อะไรอะเขาทำอะไรอะ
เขาบอกเมื่อกี้เขาบอก เขาบอก ทำทำนิ้วเป็นเลขให้ดูว่า เหมือน เขาโบกมือบ๊ายบายเหรอเมื่อกี้
ตึ๊กตึ๊กตึ๊กอย่างเงี้ย คือที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่ามีสัมผัสพิเศษ
เพราะว่านางเอียงเนี่ยนะเคยมาขอพรใช้แป้งทาถูก็เห็นเลข
แล้วก็ไปเสี่ยงโชคได้มาหลายครั้งแล้ว
ครั้งนี้ก็เลยมาถูหาเลขอีกแล้วก็เลยชูนิ้วให้ดูสามครั้ง

คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ นะฮะ
นั่นแหละฮะสามครั้งก็เป็นตึ๊กตึ๊กตึ๊กตามที่เห็นมาสักครู่นะ
ใช่ค่ะ นะฮะเอาไปต่อที่กำแพงเพชรกันหน่อย
นะครับมีชาวบ้านเขาไปไหว้ขอพรพระพิคเนธนี่นะฮะ
พระพิคเนตศิลาแดงครับนะฮะตั้งอยู่ที่บริเวณเนินดิน
ที่ร้านกาแฟร้านนี้เลขที่หนึ่งหกสี่หมู่สี่ตำบลลานดอกไม้
นะฮะอำเภอโกสัมภีนคร โดยพระพิคเนธเป็นปางประธานพร
แล้วก็มีการแกะสลักด้วยศิลาแรงทั้งองค์นะฮะน้ำหนักเนี่ยสามตัน
หรือว่าสามพันกิโลกรัมโอ้โหคุณผู้ชมดูสิดูแบบขลังนะ
นายสวิทย์สาคอนธัญวิทย์เจ้าของร้านก็บอกว่าปีนี้เป็นปี
ปีหนูใช่ไหมปีชวดนะและหนูเนี่ยเป็นภาษณะของพระพิคเนธอยู่แล้ว
ค่ะตัวเองเคยขอพรกับหนูคือเวลาขอพรต้องกระซิบหูหนู
แล้วให้หนูเนี่ยไปบอกพระพิคเนตอีกทีนึงแล้วเคยได้โชคมา
ก็ทำให้ชาวบ้านรู้ข่าวก็เลยเดินทางเนี่ยเห็นไหมเดินทางมาขอพรกระซิบกันยกใหญ่เลยเนี่ยฮะ
ให้หนูไปบอกท่านต่อ ไม่เดี๋ยวก่อนสิคนหนึ่งกระซิบซ้ายคนกระซิบขวา
ท่านจะสับสนไหม เออเดี๋ยวจำเลขสลับกันทำไงอะ นั่นสิทีละคนดีกว่า
ชาวบ้านก็เลยเอาเครื่องเส้นไหว้นี่นะฮะก็คงขอพรกันไปกระซิบกันไป
ก็แล้วแต่คนจะเชื่อก็คือเขาจะมีความเชื่อแบบนั้น
ว่าถ้าเกิดจะขอพรพระพิกาเนตต้องกระซิบที่หูหนู
เพราะหูเป็นภานะของท่านแล้วหนูก็จะเอาพรนี้
ไปขอจากท่านให้เราอีกทีนึงนะครับ
ปิดท้ายพาคุณผู้ชมไปที่ร้อยเอ็ดกันหน่อยดีกว่า

ที่บ้านกกกุงตำบลกกกุงอำเภอเมืองสวงค่ะ

มีชาวบ้านไปพบกบประหลาดคุณดูสิ

ดูเหมือนมีหางใช่ไหมมันคือขาที่ห้าคือกบพิการแหละค่ะเอาตรงนะเอาง่าย

กบพิการกบปกติเดี๋ยวมีกี่ขานะ
แต่ตัวนี้มันดันมีห้าอยู่ที่บ้านนายวิชัยแสงน้อยอายุหกสิบเก้าปีบ้านเลขที่เจ็ดสิบแปดหมู่หนึ่ง
นายวิชัยเล่าแบบนี้ค่ะเก้ามกราคมที่ผ่านมาก็จ้างคนงานมาทำรั้วล้อมที่นาข้างบ้าน
แล้วตรงนั้นเนี่ยมันมีสระน้ำอยู่ แล้วคนงานก็เจอเจ้ากบตัวเนี้ยลอยโผล่หัวอยู่ในน้ำหลายวันแล้วค่ะ
เขาบอกว่ามันเชื่องไม่หนีไปไหนเลยก็เลยจับมาเลี้ยงไว้
ส่วนขาที่ห้าเนี่ยโผล่อยู่ที่ก้นแล้วก็ห้อยยาวต่องแต่งต่องแต่งเหมือนกับหาง
ตอนที่เป็นลูกออสเลยอะค่ะเขาบอกว่าแบบนั้นนะก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะคือหางลูกออสที่ไม่ได้หลุดไป
แต่มันก็มีความเป็นความเป็นคีบของของตีนกบอยู่เห็นไหมเนี่ย เออมันดูมีความเป็นขามากกว่าหางลูกอ๊อดน่ะ
ใช่ใช่ เออนี่แหละชาวบ้านพอรู้ข่าวเขาก็เลยแห่กันมาดูเจ้ากบตัวนี้กันนะคะ
แล้วก็ถามด้วยนะว่าแล้วเคยฝันไหมก่อนเจอกบตัวนี้ได้ฝันได้อะไรตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ใหญ่มาก เออกระโดดสูงด้วยบอกเออเคยฝันเคยเห็นเคยอะไรยังไงบ้างหรือเปล่า
เขาก็บอกว่าไม่ได้ค่อยฝันไม่ได้เห็นอะไรเลยนะก็เห็นแต่กบตัวนี้แหละ
แต่ผมเห็นเห็นกำแพงที่กบวิ่งใส่ไหมมีอะไรมีวงกลมตัวเลขอยู่เห็นไหม
มีด้วยเหรอ ไหน ไหน ขอดูจังหวะกบกระโดด อีกทีได้ไหมเอามีสิ แดงๆไง เนี่ย
ต้องสังเกตให้มันรอบด้านไง คุณนี่นะ ไม่ได้เลยจริงๆอะ ไหนนะ ขอเนี่ย เห็นไหมนั่นนั่นนั่นแดงแดงขวามือนั่น
บมันกระเด้งใส่น่ะเลขอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันเออนั่นเห็นไหมฮะ
นั่น ข้างในก็ดึงให้เลยแหละกลัวไม่เห็นอุ้ยมีตั้งสามตัว
ก็ทำไมกบถึงกระเด้งใส่ตัวเลขนั้นล่ะก็ไม่รู้เหมือน
ก็มันหันหน้าไปทางนั้นคุณช่างมากระโดดถอยหลังเหรอ เอาไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้เอากบห้าขา นะครับ เออกบห้าขา